พบกับนักแสดงหนุ่มหน้าใส

ที่สาวๆกรี๊ดกันทั้งประเทศ

ที่โด่งดังจากซีรีส์สุดฮอตฮอร์โมน

พร้อมเปิดเผยความลับอะไรกันบ้าง
ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ

ก็ต้องขอต้อนรับนะคะผู้ชายในฝันของเรา

หรือว่าน้องภูฮอร์โม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ดีใจมากเลยพี่รู้สึกว่าแบบสิบสี่อีกครั้งอะ ดีใจเหมือนกัน

สิบสี่นี่ถ้าไอสิบสี่พี่กาวเท่าไหร่ เออเห็นไหม นี่พี่มาร์ค ก็สิบหก พี่อยู่สองปี

อุ้ย ยี่สิบสามนะคะ

ถ้าจะให้แบบว่าพูดให้ทุกคนแบบว่า

มันวัยใสหมดเลยแต่มันเรื่องแปลกใหม่ของเรา
ที่มีคู่ผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างนี้

เล่าตอนนั้นหน่อยคือพูดถึงตอนนั้นเราก็อายุแบบ

ยี่สิบขวบครับ ใช่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบขวบนางใช้คำว่ายี่สิบ

พี่ยงเขาบอกว่าจะให้มาเล่นเป็นบทชายรักชาย
แล้วก็แบบจะต้องมีซีนแบบจูบกับผู้ชายด้วย

แล้วตอนนั้นรู้สึกเต็มใจค่ะพี่ยง
ก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่จะถ่ายทอด
แบบเอ่อเด็กที่เจอปัญหาแบบนี้ด้วย อ๋อ

เราเราไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนในชีวิต
แล้วมันจะแบบ มันจะ อ๋อ ถ้าสมมติเราต้องเล่นแบบเป็นเลสเบี้ยนเนี่ยเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเราก็ยังรู้สึกขนลุกเลยอะ เออ ที่บ้านว่ายังไงบ้าง แล้วที่บ้านว่าไง บ้างอะ โอ้ยนั่งดูกับ

ครับแล้วก็เอ่อมามาเขาก็แบบ
เหมือนแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มามาลุ้นมามาลุ้น

แต่แบบแม่ไม่คิดว่ามันดูแบบเล่าร้อน

เอาเป็นนางเอก เขาให้เราเลือกอะเราจะเลือกใคร ดี ครับถ้า

กลับไปยุคที่ผมดูละครบ่อยๆกับคุณแม่หลังข่าว

ชอบตั้งแต่แบบอุ้มรักอุ้มรักแล้วก็มาแบบ
อะไรนะสวรรค์เบี่ยงครับ ที่แบบ อ่าอ่า

รู้สึกว่าพี่แอนเขาแสดงอารมณ์ได้แบบชัดนะครับแล้วแบบ
ไม่ว่าจะร้องไห้อะไรอย่างนี้ด้วยก็แบบ
แต่คุณแม่เขาชอบพี่แอนมากครับ

เนี่ยนางเอกพี่แอนน่ารักมากอะไร
นี่นี่เป็นนางเป็นแนวแบบว่าชอบตามคุณแม่อย่างนี้หรอ?
คุณแม่ชอบใครเราก็จะชอบ ด้วย แม่เป็นคน ชอบชอบ

แล้วอย่างนี้แบบว่าอยากเล่นบทบาทไหนเป็นพิเศษ
เอ่อ จริงๆอยากเล่นแนวแบบ

ว่าใสมาก่อนแล้วค่อยมาชีวิต ชีวิต

มันแบบ ดูแบบอีกมุมหนึ่งของชีวิตที่เราไม่เคยเป็น ชอบแบบนั้น

แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเป็นจีจี้นะ

เราอยากเล่นตบจูบ ตบ

พระเอกพระเอกละครไทยต้องชื่ออะไร?

ข่าว พี่ข่าว พี่ข่าว แล้วนางเอกนางเอกจะชอบชื่ออะไร

อนุมา คุณข่าว คุณมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ คุณมา

วยวายทำไมเนี่ย ฉันจะโวยวายฉันจะร้องให้ทุกคนได้ยินให้คุณทุกคนมาช่วยฉันช่วยด้วย นี่คุณจะเสียงดังทำไม
ดูมา ก่อนกระหนกด้วย หุบปาก ช่วยด้วย ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่หุบ Oh no! จะหุบไม่หุบ ช่วยด้วยช่วยด้วย

ฉันจะจูบเธอนะ ฉันไม่กลัวช่วยด้วยช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
กนกอนุมาจูบด้วยอะคืออะไรจูบตอบจูบตอบแบบทันที เออแต่ละคร
ฉันว่ามันเป็นหนังตลกอะ ผู้ชาย

บอกได้เลยนะคะว่ามาร์ชคนนี้เนี่ยนะคะไม่ธรรมดาเลยผู้จัดนะสนใจนี่จริงๆอยากเล่นกับพี่แอน
คะ เออ เออสนใจไหมล่ะ นางเล่นดีมาก มี inner มีถ้าเกิดว่าฆ่าคนได้ฆ่าได้ ใช่ไหม
เนี่ย เอาเป็นแท็กไปเลยเนี่ยไปเล่น สามคน ท่าได้เออ
สามคนคิดดูสิละครเรื่องนี้จะวุ่นวายขนาดไหน
แล้วต้องมีชื่อกรกนกอนุมาด้วย

เนาะ นี่แต่วันนี้เวลาหมดอีกแล้วว่าพี่กาว
โอ๊ยตายแล้วเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอน้องต่อ

วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป